การที่ประเทศไทยถูกสหรัฐอเมริกาจัดอันดับในเรื่องของสถานการณ์การค้ามนุษย์ให้อยู่ในอันดับที่ต่ำสุด
ทำให้ในปีนี้นะคะต้องมีการเร่งแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะแง่มุมเรื่องของข้อกฎหมายค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเก้า
เพื่อไปติดตามเร่งรัดคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะคะ

ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่กำกับดูแลความมั่นคงได้ลงพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและภาคเก้าอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาและเร่งรัดดำเนินคดีกับขบวนการค้ามนุษย์ทั้งในภาคประมงและส่วนอื่นๆ
โดยมีการเร่งรัดจับกลุ่มผู้ต้องหาและพยายามแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆอย่างต่อเนื่อง
เพื่อต้องการแสดงให้คณะกรรมการจัดทำรายงานเรื่องสถานการณ์การค้ามนุษย์ในประเทศไทยหรือ ทิปรีพอร์ต
เห็นถึงความจริงใจในการแก้ปัญหา
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็เร่งดำเนินคดีอย่างเข้มข้น
โดยจะเห็นได้จากรายงานผลปฏิบัติการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์ทั้งค้างเก่าและคดีใหม่
ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
ตำรวจสามารถจับกุมได้แล้วถึง สองร้อยสี่สิบห้า คน จาก สองร้อยเก้าสิบแปด คน
โดยผลดำเนินคดีนี้ถือเป็นที่น่าพอใจ
ก็ผลงานเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นที่น่าพอใจนะฮะทั้งการจับกุมผู้ต้องหา หมายครั้งเก่า
การจับกลุ่มคดีใหม่และการตรวจยึดเรือของตำรวจน้ำครับ
ก็ต้องจับกลุ่มไปเรื่อยครับนะฮะเราเราไม่ทราบหรอกครับ
เพราะว่าการค้ามนุษย์มันมีหลายรูปแบบ

เจอที่ไหนก็จับที่นั่นแหละครับกำชับทุกหน่วย
ขณะเดียวกันในการลงพื้นที่ครั้งนี้
พลตำรวจเอกศีวรายังพบกลยุทธ์ใหม่ของกลุ่มผู้ค้ามนุษย์
ที่อาศัยช่องทางที่ราชการเปิดโอกาสให้
นายจ้างพามาขึ้นทะเบียนทำบัตรประจำตัวบุคคล
ซึ่งไม่มีสัญชาติไทยหรือบัตรชมพู
ให้กับบุคคลต้องห้ามเข้าประเทศ
กำชับให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้มงวดกวดขัน
และตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน
เพราะเรื่องนี้อาจกลายเป็นจุดอ่อนของประเทศ

ก็เพื่อเป็นการป้องกันภัยให้กับประเทศ
ยังเป็นการขจัดและป้องกันปัญหากลุ่มธุรกิจ

อาจเข้าข่ายการค้ามนุษย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน